สนับสนุนโดย ยาดมตราโป๊ยเซียน สวัสดีค่ะ เรื่องรอบขอบสนามเที่ยงวันนี้พบกับพิชชี่วรันทรสมคิดรุ่งโรจน์ค่ะ
วันนี้นะคะเกมการแข่งขันฟุตบอลไทยพรีเมียร์ลีกก็จะกลับมาแข่งขันกันอีกครั้งหลังจากหลีกทางให้ทีมชาติไปค่ะ
ซึ่งแข่งขันครบทั้ง เก้า คู่เลยนะคะ ไฮไลท์สำคัญค่ำคืนวันนี้นะคะ ก็เป็นเมืองทองที่เปิดบ้านพบกับแบงคอกยูไนเต็ดค่ะ
คู่นี้จะแข่งขันเวลา สิบเก้านาฬิกานะคะ เมืองทองยูไนเต็ดเจ้าถิ่นก็กำลังนำเป็นจ่าฝูงอยู่ด้วยค่ะ
โดยทศตวรรณศรีปานเฮดโค้ชนะคะเพิ่งจะพาทีมแพ้ บี ซี เทโรศาสนะไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งในนัดล่าสุด
เกมนี้ค่ะก็จะหมดใช้งานหมดสิทธิ์ใช้งานอาทิตย์ดาวสว่างที่ติดโทษแบนรวมไปถึงนาโออากิอาโอยามะนะคะประการหลังที่ยังไม่สมบูรณ์เต็มร้อย
ขณะที่แดนหน้าธีรศิลป์แดงดาจะผ่านความฟิตลงเป็น สิบเอ็ด คนแรก พร้อมกับเพื่อนร่วมทีมชาติไทยนะคะ
อย่างธนบุญเกษารัตน์ สารัตน์อยู่เย็น ชนาทิพย์สงกระสิน พีรพัฒน์โนชยา และอดิศักดิ์ไกรสอนค่ะ
มาดูทางฝั่งแบงคอกยูไนเต็ดทีมอันดับที่ห้านะคะที่เกมล่าสุดบุกไปชนะอาร์มี่ยูไนเต็ดห้าประตูต่อสาม
นัดนี้นะคะเทรนเนอร์มาโนโพลกิ้งค่ะก็จะหมดสิทธิ์ใช้งานมิก้าชูนวลศรีกองหลังที่มีปัญหาอาการบาดเจ็บอยู่
ส่วนตัวหลักคนอื่นๆก็ยังอยู่กันครบนะคะ ทั้งมาริโอยูรอฟสกี้ที่จะกลับไปเยือนถิ่นเก่าเป็นครั้งแรก
รวมไปถึงดราแกนบอสโควิช สารวัตรเดชมิตร และธีรเทพวิโนไทยค่ะ
สำหรับสถิติการเจอกันคู่นี้พบกันมาแล้วทั้งหมด สิบ ครั้งด้วยกันนะคะ และก็เป็นเมืองทองที่ทำได้ดีกว่า
ส่วนโปรแกรมที่เหลืออีก แปด คู่นะคะ สี่ คู่แข่งขันในเวลา สิบแปด นาฬิกาค่ะ
โอสถสภาพบกับศรีสะเกษนะคะชัยนาทเจอกับชลบุรี สุโขทัยเจอกับพัทยา และบุรีรัมย์เจอกับสุพรรณบุรีค่ะ